เราไปที่นายอามเป็นสาวเจ้าของบ้านหลังหนึ่งนะครับ
ที่อำเภอนายายอามจังหวัดจันทบุรีเนี่ย
เขาภาวะมากเลยเพราะว่าพฤติกรรมของชายเพื่อนบ้านฮะ
พยายามข่มขู่คุกคำหลายรูปแบบเลยใช่ไหม

โอ้โหมายืนปัสสาวะหน้าบ้านแล้วอ้างว่าปัสสาวะไม่ออก
พออ้างแบบนั้นนะฮะแต่ก็ไม่เก็บของไม่รูดซิป

ไปดูเหตุการณ์ที่เขาบันทึกภาพกันไว้ได้นะครับ
ไอ้นี่กลัวเว้ยกลัว เยี่ยวก่อนนะเยี่ยวก่อนเดี๋ยวเราคุยกัน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวไปเอ็ด ลุกลุกลุกก่อน เอาเยี่ยวไม่ออกเอาไปเยี่ยวดูเยี่ยวไปออกดู
เมื่อกี้ในห้องคอนโทนใจเดียวกับผมเลย
ทำไมฮะไม่ให้หมามันขย่ำให้สักทีเมื่อกี้
โอ้นี่แหละครับพฤติกรรมของลุง

ลุงคนนี้ชอบมาปั่นปวดแบบนี้นะฮะ
มาป่วนบ้านนี้หลายครั้งนะครับ
หญิงสาวเจ้าของบ้านถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะฮะหลังจากลุงคนนี้อยู่ในสภาพเมา
แล้วก็เข้ามาป่วนในบ้านหลายต่อหลายครั้งครั้งนี้เนี่ยแหมมายืนปัสสาวะ
แล้วเราก็ถามไปว่าลุงทำอะไรน่ะ
ลุงก็บอกก็ปัสสาวะอยู่แต่ปัสสาวะไม่ออก
เออแต่ก็ ไม่เก็บ หันมาให้ดูหันมาโชว์ เออนะครับ ก็เก็บสิ ทำไมไม่เก็บอะ มีแผน
หันมาโชว์นะฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านต้นกระบกที่อำเภอนายายอามจังหวัดจันทบุรีนะฮะ
หญิงสาวเจ้าของบ้านแล้วก็เป็นเจ้าของคลิป
นำคลิปมาโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊คพร้อมระบุข้อความบอกว่า
คุณเป็นใครคะมาก่อกวนเข้ามาบุกรุกที่บุกรุกบ้านเรา
แบบนี้ได้ยังไงเมาแล้วเอาหนังสติ๊กเนี่ย
จะมายิงกระจกรถยนต์แล้วก็ยังมาถีบหัว
ถีบหัวใครถีบหัวสุนัขหัวหมาเนี่ย
แล้วหมามันท้องด้วยถีบจนมันจมดินเลยคุณ
แจ้งตำรวจไปแล้วตะลุงคนนี้ไม่เข็ดนะฮะ
แล้วทีนี้ก็มาทำพฤติกรรมแบบนี้อีก
ไม่รู้ว่าจุดประสงค์ที่แท้จริงจะเอาอะไรกันแน่
แต่หญิงสาวเจ้าของบ้านบอกว่ารู้สึกว่าเธอโดนคุกคาม
อยู่บ้านแบบไม่สบายใจแบบกลัวแบบภาวะเลยนะฮะ

โชว์อวัยวะเพศไม่ยอมเก็บซะทีนะฮะทีนี้ก็เลยเตรียม
เอาคลิปนี้ไปแจ้งความดำเนินคดีกับคุณลุงคนนี้
ซึ่งเจ้าของบ้านเองตอนแรกบอกว่าคุณเป็นใครมาจากไหนเนี่ย
ที่แท้จริงคุณลุงคนนี้อยู่แถวนี้แหละ

เออเจ้าของบ้านคงบอก

เออ ไม่ยอมเก็บ นั่นแหละ